นี่คือเกาะกลางถนนอยู่ที่รัชดาหน้าสารอาญาตรงโค้งร้อยศพคงจำกันได้
แต่เขามีสารอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมแล้วมีคนชอบไปขอพรขอโชคขอลาบบนบานสารกล่าว
แต่สิ่งที่มันพีคกว่านั้นคือเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ห้าคือเสาห้า
มันเกิดเพลิงไหม้สารเพียงตาตรงเกาะกลางตรงโค้งร้อยศพตรงนี้คุณผู้ชม

แล้วคือเปลวเพลิงลุกไหม้แบบรุนแรงมากเลยอะค่ะใต้ต้นโพ
แล้วเป็นช่วงโค้งพอดีเห็นไหมคนเห็นก็ตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเราต้องพูดถึงเสาห้า
คือเสาห้าเขาบอกว่ามันเป็นวันแรง

บอกว่าเนี่ยมันคือรุ่นที่แบบขลังมาก
และเนี่ยภาพนี้เหตุการณ์นี้เกิดเพลิงไหม้
ตานะฮะตรงรัชดาเนี่ยก็คือคืนเสาห้าพอดิบพอดีครับ
สำหรับคืนเสาห้าคือคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันไม่ใช่เสาที่ห้า

แต่ว่าเป็นวันเสาร์ที่ตรงกับแรมห้าค่ำเดือนห้า

เป็นวันที่แบบโอ้โหเขาบอกว่าแรงมาก

แล้วก็ประกอบพิธีต่างทางศาสนาเยอะแยะเลย
และนี่คือสารเพียงตาซึ่งอยู่เกาะกลางถนนหน้าสารอาญารัชดาพิเศษครับ
คือตรงนี้นอกจากมีสารแล้วจะมีชุดไทยที่คนเอาไปกราบไห้บูชา
ตุ๊กตาม้าลายต่างเครื่องเส้นไหว้
แล้วก็มีต้นโพอยู่ตรงนั้นคงจำกันได้

เสียหายทั้งหมดเพราะเพลิงลุกไหม้แบบนี้ครับ

คุณผู้ชมตำรวจสนพหนโยธินก็เข้าไป

นะฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมประมาณสิบห้านาที
แต่ว่าช่วงนั้นรถก็อาจจะน้อยหน่อย
เขาก็เลยแบบว่ารถไม่ได้ติดมากเท่าไหร่นะครับ

เขาติดเอาไว้ตรงตรงราวกั้นตรงโค้งพอดี

เขาไว้ซับเรื่องของแรงกระแทก

เพราะว่าก็คือเป็นโค้งร้อยศพตามที่เรารายงานไป

นะครับเสียหายไปสิบกว่าลูกด้วยกันนะ

ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย

เนี่ยนะฮะคือหัวค่ำเมื่อวานคือตรงกับวันเสาร์ห้าพอดี

แล้วก็เซียนตัวเลขไปจุดทูบเทียน

แล้วคาดว่าระหว่างนั้นคนจุดเสร็จปุ๊บ
พอคนจุดเยอะนะก้านสองก้านสาม
ก้านห้าก้านมันรวมกันมันกลายเป็นเปลวเพลิงขึ้นมาแล้วมันก็ลุกลามไหม้แบบนี้คุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยตำรวจเองก็กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะเพื่อหาที่มาที่ไปนะครับ
โดยล่าสุดเช้าวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยทางกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปเคลียร์ตรงนี้แล้ว
นะฮะไม่ให้มันกิ้งออกไปบนถนนนะไปเคลียร์เครื่องเส้นไหว้ต่างออกเนี่ยมันแต่มันก็ยังมีร่องรอยอยู่นะ
คือสภาพความเสียหายชาวบ้านก็คงเหมือนเอารูปปั้นแบบม้าลงม้าลายอะไรไปบูชาไปไหว้อะไร นะครับ
นะฮะสำหรับโค้งร้อยศพตรงนี้ที่เขาล่ำลือกันมาทำไมถึงเรียกแบบนั้นก็โอ้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจนเชื่อว่าเป็นจุดที่มันทำให้เป็นศูนย์รวมของวิญญาณทำให้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเป็นโค้งร้อยศพเป็นตัวตายตัวแทนกันอะไรก็ว่ากันไป
นะฮะแต่ว่าโค้งนี้เขากล่าวขันเลยนะนี่คือสถานที่เฮียนที่ติดอันดับของประเทศเหมือนกันนะ
เออเพราะว่ารถชอบแหกโค้งไปชนกันบ่อยนะฮะขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์เอ๊จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของทางโค้งมันอาจจะไม่รับหรือเปล่า
ความประมาทนั่นแหละคนขับส่วนหนึ่งใช้ความเร็วมามากกลางคืนอาจจะไม่ชินทาง
โค้งกันไปบวกกับเป็นสี่เลนด้วยรัศมีมันเกือบแบบสองกิโลด้วยกันโค้งไปเนี่ย
ทำให้หลายคนใช้ความเร็วเกินกำหนดแล้วก็ไม่รู้ว่าโค้งมันสุดตรงไหน
แล้วก็เลยแห่โค้งกันไปนะอารมณ์เหมือนแบบนึกว่าทางตรงคุณผู้ชม
แต่มันคือทางโค้งอาจจะเป็นปัจจัยนั้นรวมทั้งฝนตกถนนลื่นด้วยและบางคนเมาแล้วขับมา
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อหรือว่าความล่ำลือว่าเป็นโค้งร้อยศพอย่างเดียวนะครับ
นอกจากความเชื่อก็ต้องเรื่องของการขับขี่ด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะ ใช่ครับ